อันนี้ก็เรียกได้ว่ายังมีความโหดร้ายอยู่บนท้องถนนเหมือนกัน
ทุกวันนี้พฤติกรรมของคนขับรถแยกก็เยอะเหมือนกันนะคะ

รถบรรทุกเนี่ยพุ่งชนจักรยานยนต์

พยายามที่จะขับออกเลนขวาเพื่อแซงรถในซอย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ในเวลาดังกล่าวนะคะ ก็มีรถจักรยานยนต์คันนึงขับมาในเลนพอดี ครับ
ส่งผลทำให้ต้องเบรกกระทันหันจนเสียหลักล้ม
เดี๋ยวดูจังหวะช่วงนี้แหละครับ จังหวะนี้นะฮะที่เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับว่ารถกระบะเขาจะแซงขวาออกไปอย่างไรนะฮะแล้วเจอรถมอเตอร์ไซค์พอดี
นี่นี่จังหวะนี้ครับ แซงละแซงละแล้วก็เสียหลักล้ม
คือมอเตอร์ไซค์เขาก็มาถูกเลนของเขาแหละ ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ก็ล้มเสร็จ
เด็กด้วย มีเด็กด้วย อืม ขับไปเลย มีเด็กด้วยเป็นพี่วินแล้วก็มีเด็กซ้อนนะคะ แล้วก็เนี่ยขับหนีไม่ได้แบบหยุดรถมาดูนะคะ
โดยผู้บันทึกภาพนี้ระบุเอาไว้ว่าเหตุเกิดบริเวณถนนเลียบคลองสองจังหวัดปทุมธานีค่ะ
แล้วก็บอกอีกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยพยายามจะขับตามแล้ว แต่ว่าไม่ทันก็เห็นภาพเนี่ยตามตามตามซอกแซกตามถนนตามไปนะคะ
แต่ว่ามีรถเยอะก็เลยเรียกได้ว่าตามไม่ทันเป็นช่วงเวลาเร่งด่วน
ผมขอตั้งข้อสังเกตนิดหนึ่งถนนเส้นนี้ไม่มีเส้นประเส้นอะไรที่ ระบุ เลนเลย ค่ะที่ ชัดเจน ดูสิ
ดูเขาดูสวนกันไปเหมือนเป็น เหมือนเป็นคนเดินสวนกันอะเออ
แล้วเลนอยู่ตรงไหนไหนเลนสวนไหนเลนชั้นไหนเลนเธอดูสิไม่มีเส้นไม่มีเส้นกลางถนน
ก็บอกว่าผู้เสียหายเนี่ยได้เข้าแจ้งความแล้ว โดยเหตุเกิดช่วงเช้าวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ
ขณะที่กำลังขับขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งลูกแล้วก็หลานไปโรงเรียน
จากนั้นก็มีรถกระบะคันนี้นี่แหละสีแดงที่เราวงกลมเอาไว้ขับสวนเลนขึ้นมา ก็เลยเบรกแบบกระทันหันแล้วก็ล้มไปนะคะ
จากนั้นรถกระบะก็หักหนีแล้วก็เหยียบล้อหน้าจนเสียหาย
ล่าสุดได้ออกหมายเรียกคนขับกระบะคันนี้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มารายงานตัวนะคะ
โดยก็ให้เวลาถึงวันศุกร์นี้ ถ้าไม่มาเนี่ยจะออกหมายเรียกฉบับที่สองค่ะ ใช่นะครับ
แล้วก็สำหรับในกรณีขับรถชนแล้วหนีต้องย้ำความผิดฐานไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือ
ซึ่งพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง บัญญัติไว้ในมาตรา เจ็ดสิบ
คือต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองสำหรับชนหรือว่าเฉียวแล้วหนีนั่นเองนะครับ